ข่าวที่น่ายินดีนะคะของพี่ชูศรีเชิญยิ้มค่ะ
ก่อนหน้านี้เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนตกออกตกใจอยู่เหมือนกัน

ก็สดร้อนล่าสุดนี่นะคะ
ออกจากโรงพยาบาลได้กลับมาพักฟื้นที่บ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตลกคนดังบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าเดี๋ยวเตรียมจะกลับไปถ่ายละครต่อในสัปดาห์หน้า
สบายใจหายห่วงค่ะ มากครับขอบคุณทุกท่านทีมงานด้วยครับก็เริ่มดีขึ้นแล้วฮะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับก็แต่มีรู้สึกมึนหัวนิดๆเพราะเกล็ดเลือดพี่มันต่ำไง
ไปถ่ายละครอีกตอนไหนคะ ก็เร็วๆนี้ไม่เกินเจ็ดวันนะเจ็ดวันต้องไปถ่าย พี่แจ็คบุกไปถึงบ้านพี่ชูศรีเลยนะคะหายดีแล้วก็ดีแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้ต่อไปค่ะ